หลักการต่างหลักเกณฑ์ต่างก็คงจะทราบกันมาพอสมควรแล้วนะครับ
แต่ที่มาของเงินแหล่งเงินที่ต้องใช้ประมาณห้าแสนล้านบาทเนี่ย
รัฐบาลบอกว่าจะใช้การกู้เงินออกเป็นพรบเงินกู้ห้าแสนล้าน
ใช่แน่นอนว่าออกเป็นพรบแบบนี้ก็ต้องไปผ่านรัฐสภานะฮะทั้งสสสว
แต่ก่อนอื่นขั้นแรกเนี่ยรัฐบาลเขาต้องปรึกษาไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาก่อน
เป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล สมมุติเกิดกฤษฎีกาบอกติด
ติดแบบนั้นติดแบบนี้หรือมันไปติดช่วงไหนก็แล้วแต่แล้วมันออกเป็นพรบขอกู้เงินห้าแสนล้านไม่ได้เนี่ย
ทำยังไง นี่ท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะคุณเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วย อืม
ตอนนี้ไปปฏิบัติภารกิจอยู่ที่สหรัฐใช่ไหม ค่ะ
นี่นะฮะเราก็ได้สัมภาษณ์นะฮะมาจากทางสหรัฐเลยนะครับเพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราเดินเดินทางไปด้วยนะครับ
เป็นบรรณาธิการข่าวการเมืองนะครับ คุณสมฤดีนะฮะ นี่ท่านนายกเศรษฐานะครับ ค่ะ
วันนี้อยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะครับ บอกว่าเรื่องที่ถ้าเกิด การออกพรบเงินกู้ห้าแสนล้านไม่ผ่านการตีความจากกฤษฎีกาเนี่ย
หรือจะไม่ผ่านในขั้นตอนไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะทำอย่างไร นายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่เฉพาะพรรคเพื่อไทยที่กังวลนะครับ
แต่เชื่อว่าประชาชนโดยเฉพาะประชาชนต่างจังหวัดก็เป็นห่วงว่านโยบายนี้จะเป็นอย่างไร
ไม่อยากจะบอกว่ามีแผนสำรองอย่างไรแต่เคยพูดไปแล้วว่าประเทศไทยอยู่ในสภาพเศรษฐกิจวิกฤต
ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่พรรคเพื่อไทยอย่างเดียวที่มีความกังวล
พี่น้องประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัดที่ประสบปัญหา สะสมมาโดยตลอด
แต่ผมแต่ผมมั่นใจอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าประเทศไทยอยู่ใน สภาพเศรษฐกิจอยู่ในภาวะวิกฤต
ที่เราจะผลักดันให้มีการเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้นะเราก็มั่นใจว่าจะมีการเกิดขึ้นครับ
ไม่ไม่อยากจะบอกว่าแผนสำรองหรืออะไรนะครับแต่ว่าแน่นอนครับเราทำงานเนี่ยเราก็ต้องมีมีหลายๆมาตรการ
แล้วผมถือว่ารัฐบาลเราแสดงแสดงจุดยืนที่ชัดเจน แล้วก็มี condition ที่ชัดเจน ในการที่จะทำนะครับ
มี ขั้นตอนที่ชัดเจนในการที่เราจะขอให้ทางกฤษฎีกา แล้วก็ขออนุมัติจากทางรัฐสภาที่ชัดเจนตรงนี้ออกมานะครับ
ท่านนายกบอกว่าไม่อยากจะบอกว่าแผนสำรองเป็นอย่างไรนั่นแสดงว่าต้องมีแผนสำรองเอาไว้ใช่ไหมฮะ
ส่วนวันนี้มีประเด็นเรื่องของคุณใบเตย